พาไปที่กระบี่นะคะไปช่วยกันดูหน่อยซิว่า
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจเขาเอาคลิปออกมาแฉเลยบอกว่า
ตรงนี้ก็มีป้ายติดเอาไว้บอกว่าห้ามทิ้งขยะห้ามทิ้งขยะ

เออก็คือมีรถขับอะ

คือเดิมมันก็มีกองเยอะอยู่แล้วเขาเก็บไม่ไหวอยู่แล้ว

เจ้าหน้าที่ได้นะถ้าหน้าบ้านไม่มีถังขยะเนาะ

กระบะคันนี้คืออีซูซูสีดำจอดบนถนน
เห็นทะเบียนอยู่ลิฟต์นะครับคุณผู้ชมนะ

ผู้ชายคนนี้เปิดหลังกระบะมา

แล้วจากนั้นก็เปิดประตูรถขึ้นขับไปเลยนะคะ

ที่โพสต์ลงในเพจเฟซบุ๊ค

ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าอยากจะติดตามหาตัวชายคนนี้

และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง

ว่าด้วยเรื่องการทิ้งขยะในที่สาธารณะ

เป็นจุดที่ทางอบตเขาปิดป้ายประกาศ
เอาไว้ชัดเจนแล้วว่าห้ามทิ้งขยะเบื้องต้นตรวจสอบ

ลิปพบว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถในพื้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ แล้วก็ล่าสุดชายในคลิปเข้ามาแสดง
ความคิดเห็นในโพสต์ด้วยนะ ตอบคอมเมนต์เองเลยนะบอกว่า เขาไม่ได้ทิ้งขยะริมทาง เขาทิ้งขยะไว้รวมกับกองขยะในบริเวณนั้นเฉย
ไม่ได้ทิ้งริมทางเข้าใจตรงกันใหม่

เขาบอกว่าทิ้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเอาไว้ให้ด้วยนะ

ไม่ใช่สิในคอมเมนต์
บอกว่าแบบเนี่ยผมคือคนนี้

เขาไม่ทิ้งริมทางทิ้งไว้กับขยะที่กองอยู่บริเวณนั้น

หน้าที่เขาทิ้งที่อยู่ติดต่อไว้ให้ขนาดนี้
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะประสานให้เจ้าตัวเข้ามาพบพูดคุยกันละกัน
อ่าไม่รู้ใครจะโทรไปหาเขาบ้างเนอะ
สิ คือมันมีหลายครั้งนะคุณผู้ชมที่หลายคนบอกว่าก็เห็นเขาทำกันอะ ทิ้งเบอร์ไว้
ก็มันมีอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะมีป้ายเขียนว่าห้ามทิ้ง
ก็เห็นเขาทิ้งกันเยอะก็เลยทิ้งบ้าง ก็อย่าไปทิ้งซ้ำสิฮะ
มันไม่ควรนะคะ นะ นะครับ